นักท่องเที่ยวสาวชาวอเมริกันวัย ยี่สิบห้า ปีค่ะ

แล้วก็ไปนวดร้านนี้เคยนวดแล้วด้วยนะ

คราวนี้เป็นหมอนวดผู้ชายก็คิดว่าเออคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
ปรากฏว่าโดนกระทำอนาจารย์
คือหมอนวดผู้ชายเนี่ยถอดเสื้อผ้าตัวเองแล้วก็ขึ้นคร่อมเธอจากด้านหลัง

นักท่องเที่ยวคนนี้ก็เลยเข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองจังหวัดเชียงใหม่

โดยบอกว่าถูกหมอนวดผู้ชายก่อเหตุทำอนาจารย์
ขณะใช้บริการร้านนวดน้ำมันแห่งหนึ่งย่านถนนมูลเมืองซอยหก
ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ

เคยมาใช้บริการนวดน้ำมันร้านนี้เมื่อวันก่อน

ทีนี้วันถัดมากลับมาใช้บริการอีกครั้ง

ก็เลยคิดว่าเอานะคงไม่เป็นอะไรหรอก
ก็เลยตกลงใช้บริการหมอนวดผู้ชายค่ะ
ทีนี้อย่างที่บอกไปเวลานวดน้ำมันเนี่ย
คนที่ถูกนวดต้องถอดเสื้อผ้าทั้งหมด
เขาก็จะมีเหมือนเป็นกางเกงในที่ใช้แล้วทิ้ง

แล้วก็นอนคว่ำหน้าแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวปิดเอาไว้เท่านั้นเอง
ปรากฏว่าหมอนวดถอดเสื้อผ้าด้วยเหมือนกัน
คือเธอนอนคว่ำหน้าแล้วนะก็จะมองไม่เห็นหรอก
แต่ปรากฏว่าหมอนวดถอดเสื้อผ้าเฉยเลยค่ะ
แล้วก็ขึ้นมาคร่อมนั่งคร่อมด้านหลังของเธอ
แล้วก็ใช้อวัยวะเพศถูไถบริเวณด้านหลัง
บอกว่าตกใจมากก็เลยรีบวิ่งหนีออกจากห้องนวดไปหาเพื่อน

ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าเธอเป็นนักท่องเที่ยว

ตัวก็มีการจองเอาไว้แล้วมันเลื่อนไม่ได้

แต่เธอก็ร้องขอกับเจ้าของร้านเลยนะคะบอกว่า
อย่ารับหมอนวดผู้ชายคนนี้มาทำงานอีก
ถึงแม้จะเป็นหมอนวดฟรีแลนซ์ก็ตาม

แล้วก็กล่าวขอโทษกับเธอด้วย
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องติดตามตัวหมอนวดชายคนนี้มาทำประวัติ
ถึงแม้ว่าเจ้าทุกข์จะไม่เอาความแต่

ได้ไม่ไปก่อเหตุในลักษณะแบบนี้ซ้ำอีกค่ะ

เพราะว่าอาจจะไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่เขาทำขึ้นมาไง

บางทีเราก็สงสัยนะว่าทำไมกล้ากันจัง